ต้องบอกว่าตอนนี้มีกระแสเรียกว่าเป็นไวรัลในโลกออนไลน์
ที่กำลังฮือฮามากค่ะเรื่องของสภาวะทางการแพทย์หายากอย่างหนึ่ง
คือมือกระจกเคยได้ยินชื่อนี้ไหมคะคือมีนิ้วเยอะ
ตั้งแต่แบบกำเนิดมาเลยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
อยู่ดีก็เป็นบางคนเนี่ยเป็นข้างเดียว
หรือบางทีเนี่ยมีทั้งสองข้างลองดูภาพเป็นแบบนี้ เฮ้ยนิ้วเยอะ
คือมันเป็นความพิการแต่กำเนิดที่เรียกว่าหายากมาก
เกิดมาพร้อมกับนิ้วเนี่ยเจ็ดถึงสิบนิ้วในมือข้างเดียวหรือทั้งสองข้าง
ซึ่งในบางกรณีเนี่ยแขนและข้อศอกก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะ
ซึ่งภาวะนี้จะแสดงนิ้วมือดูเหมือนภาพสะท้อนในกระจก

จากจุดกึ่งกลางของมือเนี่ยมีสามนิ้วก็คือมีนิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อย
โดยปกติผู้ที่มีภาวะโรคนี้ก็คือจะไม่มีนิ้วหัวแม่มือ
ทำให้นิ้วแขนแล้วก็มือเนี่ยเคลื่อนไหวได้แบบจำกัด
ก็อาจนำไปสู่ปัญหาด้านความคล่องแคล่ว
ซึ่งพบผู้ป่วยรายแรกเนี่ยนะคะในปีสอง
ตั้งแต่นั้นมาก็คือมีรายงานผู้ป่วยน้อยกว่าหนึ่งร้อยราย
ซึ่งทางการแพทย์เขายังไม่สามารถอธิบายสาเหตุ
ของความพิการอันนี้ได้ตั้งแต่กำเนิดนะคะ

โคโมโซมอะไรอย่างนี้นะคะพันธุกรรมนะคะ
พันธุกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการพัฒนาในคันของคุณแม่
ตั้งคันก็คือสามารถวินิจฉัย
ภาวะมือกระจกได้ตั้งแต่แรกเกิด

ซึ่งศัลยแพทย์เขาจะต้องรอจนกว่าเด็กน้อย
จะมีอายุระหว่างสิบแปดถึงยี่สิบสี่เดือน
ถึงจะทำการผ่าตัดออกมาได้ ใช่ ตัดได้
ระหว่างการผ่าตัดเนี่ยก็คือจะผ่านิ้วที่ไม่จำเป็นออก
แล้วก็เลือกนิ้วหลักหนึ่งนิ้ว
เพื่อที่จะใช้เป็นนิ้วหัวแม่มือ โป้งใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าตอนแรกอย่างที่บอกไปว่าส่วนใหญ่จะไม่มีนิ้วโป้งนะคะ

ตรงตำแหน่งที่นิ้วหัวแม่มือจะมีการพัฒนาตามธรรมชาติได้
พร้อมทั้งพยายามที่จะรักษากล้ามเนื้อเส้นเอ็นแล้วก็เนื้อเยื่อ
ไว้ที่มือให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
เพราะว่ามือมันต้องใช้มันต้องขยับกล้ามเนื้อ
ว่าอันนี้น่าจะเหมือนพวกแบบวัวสองหัวแมวสองหัวอะไรแบบ
คือมันเป็นทางด้านของพันธุกรรม
ซึ่งอธิบายสาเหตุก็ไม่ได้ด้วย
มันคงเป็นอะไรตอนที่มันแบบว่าทำงานอยู่แล้วสร้างออกมาอะไรอย่างนี้เนอะ
แต่เรื่องที่พอฟังที่บอกคุณหมอที่เป็นศัลยแพทย์แบบต้องสามารถผ่าตัดได้เนอะ

ที่จริงคนสองหัวแฝดติดกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่
ใช่ไหมล่ะ ใช่ก็น่าจะเป็น แต่สมมุติถ้าเกิด
การแพทย์เราไม่พัฒนาไปขนาดนี้ที่ไม่เห็นฟิล์มเอ็กซาเรย์
เราไม่รู้ว่าข้อต่ออยู่ตรงไหนเนื้อเยื่อเนี่ย
คือหมอเก่งมากนะเดี๋ยวมันยากมากนะเส้นเอ็นเส้นเลือดแต่ละอัน
เส้นประสาทอีกเนอะ สุด อืมใช่
เพราะมันต้องเรียนแบบให้เหมือนการใช้งานของมือจริงได้
คือแปลว่าที่ไม่มีนิ้วโป้งคือส่วนที่จะเป็นนิ้วโป้ง
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา